มาต่อกันที่เรื่องราวของทัพชาบาแก้วกันบ้างนะคะ
ก็มีการจัดงานเลี้ยงฉลองปีใหม่โดยมาดามแป้งนะคะ

สำหรับมาดามแป้งใจดีตลอดเลยนะ

เป็นเหมือนกับแม่เชิญลูกมาร่วมฉลองกันปีใหม่
จริงตอนนี้เขาก็ไม่ได้เป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยแล้วด้วยนะคะ
มาดามแป้งหรือว่าคุณนวลพันธ์ล่ำซำนะคะ
เป็นอดีตผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยจัดงานเลี้ยง

กาญจนาสังเงินแล้วก็ศิลาวันอินตามี
ยังมีอดีตนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยทุกรุ่น
ที่เคยร่วมงานกันมาตลอด สิบสอง ปี
นอกจากนี้นะครับคุณแป้งก็ยังได้มอบเงินอัดฉีดให้กับทัพชบาแก้วทุกคนเป็นจำนวน สี่แสนหนึ่งหมื่น บาท
เพื่อตอบแทนความตั้งใจของนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยทุกคน
ในการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติตลอดปีที่ผ่านมา

จะมีโปรแกรมลงแข่งขันฟุตบอลหญิงโอลิปิก สองพัน
รอบคัดเลือกรอบสามของโซนเอเชีย

แข่งขันนัดแรกเจอกับจีนนะครับวันที่ สาม กุมภาพันธ์
ต่อด้วยเกมเจอกับออสเตรเลียวันที่ หก กุมภาพันธ์

ด้วยการเจอกับไต้หวันนะครับวันที่เก้ากุมภาพันธ์ปีหน้าครับ
ขณะที่ความเคลื่อนไหวการแข่งขันฟุตบอลหญิง
คัดเลือกโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ที่กรุงโตเกียวที่ญี่ปุ่น
ล่าสุดค่ะทีมชาติเกาหลีเหนือตัดสินใจถอนทีมออกจากการแข่งขัน
แล้วก็ไม่ได้มีการยืนยันสาเหตุด้วยนะคะ

ซึ่งในกลุ่มนี้ก็จะคัดเลือกที่ประเทศเกาหลีใต้

ก็เลยเปิดโอกาสให้เวียดนามกับเมียนมา
โอกาสที่จะผ่านเข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้าย
เพื่อคัดสองทีมเข้าสู่โอลิมปิก สองพันยี่สิบ รอบสุดท้ายต่อไปด้วยค่ะ
มาดูความเคลื่อนไหวของทีมในไทยลีก

เสริมทัพนักเตะคนแรกของฤดูกาล
ก็คือเจ้าฟาร์มครับสหรัฐกัญญาโรธ
ซึ่งได้ประกาศยุบทีมนะครับ
สัญญากันสามปีนะครับและจะสวมเสื้อหมายเลขยี่สิบ
สหรัฐก็บอกว่าดีใจนะครับกับโอกาสและความท้าทาย
จะได้ร่วมเล่นกับนักเตะคุณภาพของเมืองทอง
เพื่อพัฒนาสู่การติดทีมชาติชุดใหญ่ในอนาคต
ทั้งนี้จะพยายามโชว์ผลงานอย่างเต็มที่
นะครับในการลุ้นแชมป์กับสโมสรครับ